มาพูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยกัน

ครั้งที่สี่สิบแปดที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ

หลังจากเดินทางถึงเมื่อวานเลยนะครับ
ก็มีแฟนให้การตอบรับดีมากนะครับ
แล้วก็มาโน่เนี่ยได้พูดถึงการเรียกนักเตะมาเสริม
หลังจากที่สหรัฐอยู่เย็นเนี่ยถอนตัวไป
จากสภาพร่างกายไม่พร้อมสำหรับทวนาเมนต์นี้นะครับ

ก็บอกว่านี่คือนักเตะคุณภาพแล้วก็เปรียบ
ว่าถ้าเกิดจะให้เรียกเป็นสไตล์หมายเลขไหนใน
สมัยก่อนนะครับที่มีการชอบพูดกันเป็นทับศัพท์ว่านัก
หมายเลขแปดสุบัญญาเนี่ยเป็นหมายเลขแปดที่ทีมชาติ
ไทยเนี่ยขาดหายไปนะครับ ทีมไทยเนี่ยลงฝึกซ้อมครับ
หลังจากที่มีโปรแกรมหนักมาจากฟุตบอลลีก
แล้วก็ปรับความเข้าใจในเรื่องของรูปแบบการเล่นนิดหน่อย
เพราะว่าเขาเป็นนักเตะในสไตล์หมายเลขแปดที่ดีที่สุดคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะช่วยทีมได้อย่างแน่นอน

ข้อแรกคือ ยี่สิบสาม คนของนักเตะไทยชุดนี้นะครับ
ก็นำทีมมาโดยสองแข้งจากศึกเจลีก
นั่นคือชนะทิพย์สงกระสินจากฟรอนตาเล่
แล้วก็สุปโชคสารชาติจากซัปโปโรครับ
แน่นอนชนะทิพย์หวังจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมา
จากช่วงหลังเนี่ยหลุดเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้ง
มีอาการบาดเจ็บรบกวนด้วยนะครับเพิ่งจะหายกลับมา

ว่าจะลงเล่นไปหกนัดเพียงแค่รวมกันแปดสิบนาที
แต่ว่าจัดไปสามแอสซิสนะครับก็ผนึกกำลังกับแข้งไทยเลือดใหม่
ทั้งสุประชัยใจเด็ดที่นำดาวสันโวไทยลีก
ตอนนี้ ห้า ประตูเท่ากับไดโลอัลเวสของชนบุรี
รวมทั้งคนที่ฟอร์มดีนะครับคนอื่นก็จะเป็นสุพนัทเหมือนตา
กฤษฎากาแมน ชนรงค์พรหมศรีแก้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกครับ
ครับก็เตรียมยนต์โฉมถ้วยพระราชทานใน Kings Cup ใบใหม่นะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลก็ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลใบใหม่
ซึ่งเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะนำมาเปิดตัวให้กับแฟนๆได้เห็นกัน
กันยายนนี้ซึ่งเป็นวันเปิดการแข่งขันวันแรกครับ
ศึกคิงส์ครับจะกลับมาแข่งในรอบสามปีเนี่ยเนื่องจากว่ามีโควิดนะครับ

ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือปีสองพันสิบเก้านะครับครั้งล่าสุด

ก็นัดแรกเนี่ยนะครับแพ้ให้กับเวียดนามไป

แพ้ให้กับทางอินเดียไปด้วยนะครับ

คือเรื่องของบัตรเข้าชมการแข่งขันที่เห็นตามภาพนี่แหละครับ
คือระบบในการรองรับเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับ
คนอยากไปเยอะต้องไปนั่งต่อแถวกัน
ซึ่งระบบออนไลน์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่เคยทำกันมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
แล้วก็ระบบในการรองรับเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียรเนี่ย
ก็ทำให้แฟนบอลจำนวนมากต้องเสียสิทธิ์ในการจองตั๋วไปนะครับ
ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับสิบห้าครั้ง แล้วก็มีเป็นแชมป์ร่วมกับมาเลเซีย
รวมถึงแชมป์ร่วมกับเกาหลีใต้ด้วยนะครับในสิบห้าสมัยมีสองครั้ง
ที่เป็นแชมป์ร่วมส่วนคู่แข่งที่มาแข่งในครั้งนี้
เลเซียเคยเป็นแชมป์มาสองสมัยนะครับก็มีแชมป์ร่วมกับเราครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีแชมป์แยกเดี่ยวไปด้วยนะครับส่วนมาเลเซียบินตรงจาก ที่มาเลเซีย
ถึงเชียงใหม่เนี่ยนะครับเตรียมแข่งขันรายการนี้
ภายใต้การคุมทัพของทางคิมพันกรครับ
อีกครั้งหนึ่งในรอบ สี่สิบสี่ ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับล่าสุดเนี่ยมาเลเซียนะครับออกเดินทางมาถึงแล้วก็บินตรงมา นักเตะขนมา ยี่สิบสี่ คนนะครับโดยจะตัดตัวผู้เล่นเหลือ ยี่สิบสาม คนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ
โปรแกรมย้ำอีกครั้งหนึ่งพฤหัสที่ ยี่สิบสอง กันยานะครับ

มีสองช่องทางใครอยากดูทางหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองก็สามารถติดตามได้